ทุกผู้ชมครับตามความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นที่บริเวณทางด่วนนะครับ
ในพื้นที่หน้าด่านเก็บเงินธัญบุรีนะฮะอ่า
ซึ่งภาพที่เราเห็นก็คือมีผู้ชายคนหนึ่ง
ว่าบอกว่าไปเฉียวชนเข้ามาแล้วก็ขับหนี
จากรถมาเพื่อจะมาหารถบีเอ็มสีขาวคันนี้ค่ะแต่รถคันนี้ไม่หยุดนะฮะ
แล้วก็พุ่งไปเลยนะครับเขาก็ติดกระโปรงหน้ารถ
แล้วก็ไปเป็นภาพตรงจุดนี้ ผู้ที่ถูกชนเป็นตำรวจนะครับ
ร้อยตำรวจโทจิตเกษมจันรัก เป็นผู้บังคับหมวดกองร้อยที่สอง
กองกำกับการอารักขาหนึ่งกองบังคับการอารักษาและควบคุมฝูงชน
บาดเจ็บสาหัสนะฮะจุดเกิดเหตุคือหน้าด่านเก็บเงินธัญบุรี
ถนนกาญจนาพิเศษหมายเลขเก้าบางปะอินบางนาสิบหกกรกฎาคมนะครับ
ภรรยาของร้อยตำรวจโทจิตเกษมนะฮะคือร้อยตำรวจโทจิตเกษมเนี่ย
อายุสามสิบปีนะครับบอกว่า วันเกิดเหตุสามีขับรถยนต์ฟอร์ดสีขาว
อยู่บนถนนกาญจนาพิเศษแล้วบีเอ็มสีขาวคู่กรณีขับมาเบียด
บริเวณด้านหน้าของรถของสามีแล้วขับหนี อันนี้จากที่ภรรยาของผู้เจ็บ
เขาบอกกับตำรวจสภลำลูกกานะครับ สามีก็เลยพยายาม จะหยุดรถคันนั้นด้วยการขับตามและบีบแตรมาตลอดทาง
แต่คนขับ บี เอ็ม สีขาวไม่ยอมจอดไปถึงหน้าด่านเก็บเงินรถ บี เอ็ม ก็ ทำทีเหมือนกับว่าจะเข้าไปช่องชำระเงินหมายเลขเจ็ด
สามีเนี่ยก็พยายามสกัดด้วยการขับรถเข้าช่องหมายเลขเจ็ดเหมือนกัน อ่านะเบียดแทรกเข้าไปแทนตรงนั้น จะได้ดักหน้า ค่ะ
แต่บีเอ็มสีขาวก็ถอยหลังออกจากช่องหมายเลขเจ็ดแล้วไปเข้าช่องหมายเลขหกแทน
สามีก็เลยลงไปอย่างนี้ฮะเพื่อที่จะให้หยุด แต่เขาไม่หยุด
ก็เลยเห็นภาพตามกล้องวงจรปิดถูกชนจนสามีเนี่ยกระเด็นขึ้นไปอยู่บนฝากระโปรงหน้ารถ
แล้วก็ถูกรถสะบัดนะลากไปสิบถึงสิบห้าเมตร
แล้วก็ตกลงมาที่ถนนตามในคลิป
เอ็มอะเขาก็ขับมาเพื่อที่จะเบี่ยงเข้าเลนขวาก็เลยมา มาเฉียดมาสีกับรถอะ
มาเบียดชนกันเนี่ย แล้วเขาก็หนีไปเลยเขาก็ขับหนี
แฟนก็พยายามขับตาม แล้วในระหว่างที่ขับตามแฟนก็โทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งให้สกัดให้หน่อย
ว่ารถคันนี้คือชนแล้วก็ไปเลย ค่ะแล้วเขาก็บีบแต่มาตลอดทางที่ที่ขับตามอะนะ ชนแล้วหนี
จนมาถึงช่องจ่ายเงิน ด่านเก็บเงินนะคะ
แฟนก็จะเข้าจอดรถอะรถบีเอ็มจะเข้าจอดช่องที่เจ็ดแฟนก็เลย
ซึ่งอาการของร้อยตำรวจโทจิตเกษมก็สาหัสแล้วฮะกระดูกขาใต้เข่าข้างซ้ายหัก
กระดูกแขนเหนือศอกข้างซ้ายก็หักต้องผ่าตัดกระดูกขาไปแล้วตามตัวก็มีบาดแผลถลอก
แต่ภรรยาบอกว่าโอ้โหดูแล้วเนี่ย ไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่า หรือว่าคุณมีสิ่งของผิดกฎหมายอะไรหรือเปล่า

ไปทำอะไรมาเนี่ยอันนี้เขาตั้งคำถามเอาไว้นะครับ
ซึ่งทางตำรวจสพลำลูกกาเจ้าของท้องที่นะครับ
วันนี้ปรากฏว่าเมื่อช่วงบ่าย
มาพบพนักงานสอบสวนสพลำลูกกาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะก็ขับรถคันนี้มาเลย
ชื่อนายเอกราชชูใหม่อายุสามสิบแปดปี

ก่อนเกิดเหตุวันนั้นสิบหกกรกฎาคมนะครับ
เขากำลังเดินทางกลับจากการไปทอดผ้าป่าที่อายุทยา
พอขับรถมาถึงมอเตอร์เวย์ช่วงสิบโมงนะเขาก็ขับอยู่เลนขวาความเร็วประมาณหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
พอมาถึงกมที่หกถึงเจ็ด รถคู่กรณีก็คือรถของตำรวจเนี่ยนะ อยู่ทางด้านขวาแล้วขับแช่ขับแช่ด้านขวา
เขาก็ขับขึ้นมาทันแล้วก็คิดว่าจะแซงแต่ก่อนจะแซงเขาก็รออยู่สักสิบถึงยี่สิบวิ
เพื่อจะดูว่าเอ๊ะคู่กรณีเขาจะหลบหรือไม่หลบอะไรยังไง สุดท้ายแล้วเห็นว่าไม่หลบเขาก็ตัดสินใจ
เบี่ยงแล้วก็แซงขึ้นไป แต่คู่กรณีกลับเร่งเครื่องตามมาปาดหน้า แล้วก็เบรกใส่ ค่ะ
ซึ่งจังหวะนั้นเขาก็เริ่มสงสัยแล้วว่าสงสัยคงจะไม่พอใจอะไรเขาแล้วก็มาปาดหน้า
แต่เขาก็ไม่แซงกลับนะ แต่คู่กรณีก็ยังขับกวนหาเรื่องแบบขับเป็นงูเพื่อไม่ให้เขาแซง
เขาก็หาช่องแซงจนได้ แต่กลับถูกขับมาชนท้าย เขาก็เลยขับหนี
หนีเสร็จแล้วเขาก็เหยียบคันเร่ง เพื่อจะเข้าด่านจ่ายเงิน
แต่คู่กรณีก็ยังขับตามมาเปิดกระจกรถลงมาซึ่งเขามองจากกระจกหลังแล้วเนี่ย
เห็นคู่กรณีลักษณะเหมือนกับถือปืนหรืออะไรบางอย่าง เขาก็ไม่กล้าจอด
เพราะกลัวจะไม่ปลอดภัยถึงด่านเก็บเงินมาจุดถึงตรงเนี้ย
เป็นทางเบี่ยงเลยเข้ามาฝั่งซ้ายเขาก็เลยเขาก็เลยเบี่ยงเข้ามาฝั่งซ้ายแทน
เพราะว่าคู่กรณีเนี่ยตามมาที่ทางช่องเก็บเงินของเขา
คู่กรณีเองก็ชนกลวยระหว่างทางแยกอะไรพวกนี้หมดเลยนะ
เขาก็เหยียบคันเร่งหนีปรากฏว่าคู่กรณีลงมาจากรถมากระโดดขวางรถเขา ค่ะ
แต่เขาก็ไม่กล้าลงมาไงเขากลัวไม่ปลอดภัย
พยายามแซง พอพยายามแซงเขาไม่ให้แซงเขาขับเป็นงูเลยปิดผม
ปิดกันไปปิดกันมาไม่ให้แซงแต่พอดีผมมีช่องแล้วรถผมมันแรงกว่า
ผมก็เลยหาช่องแซงมาได้ พอแซงมาได้ผมก็เขาก็ขับจื๊ดมา
แล้วก็มาชนท้ายรถผม พอชนท้ายรถผมเสร็จผมรู้แล้วมันมันคือตั้งใจหาเรื่องแน่นอน
ผมก็เลยขับหนี พอขับหนีเสร็จปุ๊บ ผมก็เหยียบเลยเพราะว่ารถผมแรงกว่าอยู่แล้ว
เหยียบเสร็จปุ๊บเขาเหมือนจะขับตามไม่ทันแล้วแต่ก่อนหน้านั้นมันจะถึงด่านธัญญาอยู่แล้ว อ่า
เขาขับตามไม่ทันเขาก็เปิดกระจกลงมาแล้วก็ยกมือขึ้นมา ในมือถืออะไรอยู่ไม่รู้
เพราะว่าผมมองจากกระจกมองหลังฮะมันมันมันค่อนข้างจะห่างออกไปแล้ว อ่า
พอผมมองอยู่ข้างหลังเหมือนเขาถืออะไรไม่รู้แล้วก็กวักเรียก
ผมก็ไม่สนแล้วเพราะว่าผมไม่อยากมีปัญหาผมก็ยังขับเร่งแซงขึ้นไป
เหมือนกับเขากระโดดมาฮะกระโดดมาขวาง คือจังหวะนั้นไม่มีใครรู้หรอกฮะว่า
มันจะมันมันจะพุ่งเบรกไม่ทันหรอกคือ ผมนึกในใจอยู่แล้วว่าเขาอาจจะมีปืน
ตั้งแต่ช็อตที่เขาเปิดประตูเปิดกระจกลงมา แล้วก็กวักมือแล้วก็ไม่รู้ถืออะไรอยู่ในมือถ้าเขาไม่เจ็บมากแล้วเขาพกอาวุธจริงๆผมลงไป เขาก็ยิงผมอยู่ดี
อันนี้ผมตั้งข้อสังเกตในใจฮะแต่มีไม่มีผมไม่รู้เพราะตอนนั้นมันเร็วมากเหตุการณ์เร็วมากผมก็กลัวมากเพราะเขาทำให้ผมหวาดกลัวมาก
เขาไม่ได้ทำให้เหมือนกับตามคลิปที่เขาบอกเลยว่าเขามาเพื่อจะมามาขอเจรจา
เขาชนบารีเออร์ชนอะไรมา
เรื่องมันอีกมุมหนึ่งเลยเนอะ อ๋อค่ะ ไม่ตรงกันแน่แน่ อ่า
เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวเราให้ดูภาพรถฟอร์ดสีขาวของตำรวจ
ที่มีร่องรอยการเฉียวชนอยู่เห็นไหมฮะอันนี้ก็ไม่ตรงกันแล้ว
เพราะว่าฝั่งของตำรวจและภรรยาตำรวจเจ้าของรถคันนี้บอกว่า
บีเอ็มสีขาวของ คู่กรณีคือนายเอกราช มาขับปาดหน้ามาเบียดเขา
แล้วเขาก็พังเสียหายแล้วขับหนี แต่นายเอกราชเจ้าของ บี เอ็ม สีขาวบอกว่าอืม
ฟอร์ดนี่แหละมาขับไล่ชนเขา เขาก็ต้องขับหนี
เพราะว่าเปิดรถกระจกลงมาแล้วเห็นเหมือนกับถือปืนอะไรยังไงด้วย
เพราะฉะนั้นที่มาถามเขาว่าที่ภรรยาของตำรวจถามว่าเขาไปทำอะไร
มีอะไรผิดกฎหมายไปทำอะไรมาถึงต้องแบบขับหนีขนาดนี้
แค่เฉียวชนกันแล้วไม่จอดคุยเนี่ย เขาขอถามกลับว่า
คุณนั่นแหละ มีปืนหรือมีอะไร ผิดกฎหมายอะไรยังไงหรือเปล่า
หรือมีอาวุธอะไรอยู่ในมือหรือเปล่าถึงกล้าถึงขนาดจะเอาเรื่องขนาดกระโดดมาชน
กระโดดมาขวางรถเขาอย่างเงี้ยจะให้เขาจอดให้ได้อย่างเงี้ย
เขาเลยถามกลับแบบนี้นะครับแล้วก็ยืนยันว่าเขาไม่มียาบ้าไม่มียาเสพติด
ไม่ได้เป็นผู้มีอิทธิพลอะไรทั้งสิ้นเขาก็เป็นนักธุรกิจทำงานเปิดบริษัทธรรมดานี่แหละ
ถ้าเขามีอาวุธเขาคงฮึกเหิมกว่านี้ คงไม่กลัวคงไม่ขับหนีนะ
นี่เขากลัวตั้งแต่ตอนที่คู่กรณีรถกระจกลงมาแล้ววันนี้ที่มาพบตำรวจสพลำลูกกาเนี่ย
วันนี้เข้ามาแจ้งความเอาผิดคู่กรณีนะ เพราะเขาบอกว่ารถ บี เอ็ม ของเขาเนี่ยเสียหายตรงเนี้ย ใช่ค่ะ
เขาเรียกประกันมาแล้ว ค่าเสียหายต้องไปซ่อมประมาณสองแสนกว่าบาท
เขาก็เลยมาขอแจ้งความกลับตรงนี้นะครับ อะก็เอาเป็นว่าสองฝ่ายให้ข้อมูลไม่ตรงกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจสพลำลูกกาบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหากับฝ่ายไหนเดี๋ยวรอสอบปากคำทั้งสองฝ่ายอย่างละเอียด
ตรวจสอบพยานหลักฐานอย่างละเอียดอีกครั้งแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เขาก็บอกว่าที่คู่กรณีร่วงลงไปแล้วทำไมไม่หยุดรถช่วย
บอกเขาช่วยก็กลัวนะไม่รู้ว่าคู่กรณีมีอาวุธหรือเปล่า
กลัวว่าถ้าร่วงลงไปตรงพื้นเขาลุกขึ้นมามีอาวุธอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยหนีไปเลยตั้งหลักก่อนหนีไปตั้งหลักก่อนอืม